เขาได้มีการต่

มันเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรอย่างนี้ ให้เขาติดคุกกี่ปีก็
ยังไงก็ได้อย่าไปฆ่าเขา
เสพยาเขาก็ไม่ใช่คนร้ายเสมอไปป่ะ

แต่ว่าเรื่องยาเสพติดหนึ่งร้อยเจ็ดเม็ดอันนี้

ใช่แล้วก็ที่บอกว่า อยู่ในบัญชีดำ
ใช่เลยนะคะเพราะสามีเป็นคน
ทำมาหากินโดยสุจริตนะคะไม่เคยขายยาแม้สัก
สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ
ตัวคนที่มียา

ครัวทำอะไรไม่ถูกค่ะคือครอบ

หลักได้ ผู้ตายเนี่ยศพเผา

ครัวก็ให้ข่าวค่อยให้ข่าว

ครัวเองยังถูกข่มขู่มีคนไป

บอกว่าอย่าเอาเรื่องมีทั้ง
เป็นพระสงฆ์มีทั้งอ้าง
ว่าเป็นตำรวจเก่ามีทั้งอ้าง

วจที่อยู่ในชุดที่วิสา

แต่ว่าถ้าในพื้นที่ก็คงเป็นที่พูดถึงพอ

โดยที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่น่า

นะคะโดยโดยก็ต้องยอมรับ

ที่ไปไลฟ์สดเหตุการณ์แล้วก็สามารถจะตั้งข้อสังเกตได้อยู่หลายเรื่องทีเดียว
วันนี้มาสองท่าน ท่านแรกค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะคุณฐานิตริกจันทร์
อีกหนึ่งท่านเป็นน้องชายของผู้ตายนะคะคุณสมปราศบุญเนือง
และวันนี้มาในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยไม่ได้มานั่งทำคดีให้เขาอย่าง เพิ่งเจอเพิ่งเจอกัน อ๋อไม่ เพิ่งเจอฮะก็คือจะมาบอกสงสัยในเรื่องที่เขาสงสัยในหลายประเด็น
เอาอย่างนี้คือดิฉันฟัง ดิฉันอ่านข่าวจากหลาย ๆ ที่นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ฟังอยู่บางส่วนเนี่ย
ฉันมีข้อสงสัยเยอะเลยแต่ในฐานะคนที่ทำคดีมาทนายสงการสงสัยอะไรเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
ก็คือสงสัยว่าทำไม เมื่อสงสัยเหตุแห่งการตายทำไมประเด็นแรกถึงรีบเผาศพของตัวของผู้ตาย
เพราะปกติแล้วเนี่ยหลายครอบครัวนะคะเวลาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เขาจะเก็บไว้
ถูกต้องครับ เพื่อชันสูตรอย่างละเอียดชันสูตรซ้ำด้วยซ้ำบางครั้งนะคะ
เรื่องอะไรอีกทนาย เรื่องที่สองทำไมไม่ร้องต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ทันทีทันใดหลังจากมีการตายเกิดขึ้นแล้ว อันนี้เพื่อความเป็นธรรมขอให้ให้กับตำรวจเหมือนกัน นะครับ อ่าอ่า
รีบเรื่องของร้องสื่อมวลชน แล้วก็จดแจ้งร้องยังผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น
แล้วก็ปล่อยผ่านเนิ่นนานมาสิบกว่าวันใช่ไหมตั้งแต่วันที่สอง
แต่ตัวของตัวครูเนี่ยกับน้องเขาก็บอกว่าถูกข่มขู่
มันก็ฟังได้ในส่วนนี้นะครับ
แต่นี่ว่ากระบวนการที่ที่ครูเขาติดใจมากที่สุด

ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคดียาเสพติด
แต่ปรากฏว่ามันมียาเสพติดมาได้อย่างไร

เรียนถามแบบนี้นะคะขอความรู้ด้วยว่าเวลา

มันมีคดีมาเรื่อยแหละที่บอกว่าวิสามันวิสามัน
แต่ตามปกติแล้วคดีที่เป็นการวิสามันเนี่ย

ก็คือตำรวจต้องต้องทำการชนะสูตร
แล้วก็ร่วมกับทางกองพิสูจน์หลักฐาน
รวบรวมพยาหลักฐานและทำเป็นสำนวนสำนวนเรื่องของ

แล้วก็ต้องสำนวนส่งให้อายการ
อัยการก็ต้องนำคดีฟ้องต่อศาล

ในฐานะเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็ มีสิทธิ์แต่งตั้งทนายเข้าไปถามค้าน ค่ะ อา
คือไม่ใช่อะไรค่ะคือเป็นการตั้งข้อสังเกต
เพราะว่าบางทีได้คุยกับตำรวจหลายนายช่วงหลังมานี้นะคะ
เขาก็ไม่ได้คิดว่าการวิสามันมันทำอยู่ดีก็ทำได้

เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคือตำรวจระวัง
จริงแล้วมันมีมาแต่ดั้งเดิมแล้ว
เพียงแต่ว่ามิได้บอกกล่าวต่อพี่น้องประชาชน
ให้ได้รับทราบว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร
กระบวนการก็มีการสอบสวนตามปกติ
แล้วก็สรุปสำนวนว่าเหตุใดที่วิสามันฆาตกรรมตัวของผู้ตาย
แล้วก็ส่งให้พนักงานเนี่ยพนักงานอายการก็ยื่นคำร้องต่อสาร

คุณผู้ชมคะทนายสงการคือจริงแล้วมันมีข้อสงสัยอยู่หลายเรื่อง
เอาคร่าวเดี๋ยวฉันสรุปให้คร่าวแบบนี้นะคะ
คือไม่ได้ปฏิเสธเรื่องประวัติการเสพยาเคยติดยาเมื่อปีที่แล้วจริงนะคะ
แต่ไม่ได้มีบัญชีรายชื่อว่าเป็นคนค้ายา
แล้วก็บัญชีรายชื่อการเสพยาก็ไม่มี

นอกเหนือจากนี้นะคะยาที่มีอยู่ในรถ ที่บอกว่ามีร้อยเจ็ดเม็ดที่ครูบอกครูยอมไม่ได้เนี่ย
คือตอนแรกครอบครัวเห็นว่าในพื้นที่ในรถมันไม่มีแล้วมันโผล่มาถุงนึง
เหนือจากนี้กล้องวงจรกล้องติดหน้ารถมันมีแต่ตอนหลังมันหายใช่ไหมคะ
แล้วปืนถามว่ามีปืนจริงไหมมีจริงปืนเป็นของคุณแม่ครู
ตั้งแต่สมัยไหนเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้ก็จะบอกได้ว่าเขายิงต่อสู้แบบ
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าสมมุติคนร้ายนะคะคนร้ายยิงต่อสู้ตำรวจเนี่ย
จะมีเปอร์เซ็นต์ในการตัดสินใจวิสามันได้มากกว่า
ถูกแล้วก็อาวุธปืนต้องอยู่ในมือลักษณะยิงสวนทันทีทันใด
ซึ่งแต่ตอนเจอไม่ใช่เพราะว่าปืนอยู่หนีบอยู่ที่ช่องประตูรถ
กระสุนก็ยังอยู่ก็ยังอยู่ในกระบอกอะค่ะ
เหนือจากนั้นนะคะคุณผู้ชมมันมีการตั้งข้อสังเกตอีกหลายอย่าง

ครูยืนยันค่ะเป็นไปได้ไหมที่ครูไม่ทราบ
เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าสามีทำงานทุกวัน
ไปขายมะพร้าวทุกวันร้อนพาลูกไปด้วยทุกวัน
คือหาเงินมาด้วยหยาดเหลือแรงงาน
ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไปค้ายาเสพติด

ครูให้ข่าวบอกว่าตัวผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้า

คือตอนที่ไปรักษาหมอว่า
หมอก็ถามว่าเนี่ยทำไมต้องไปเสพยานะ
ตอนที่ว่าก็เลยบอกแกว่าแกเป็นโรคเครียดเป็นโรค
คือแกเหมือนก็ซึมเศร้าแบบนี้ค่ะ
คือหมอก็ใส่ว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็คือ
เนื่องจากต้องไปเสพยาก็เกิดความเครียด
ก็คือแกเสพเพราะว่าแกเครียดเท่านั้น

แต่ทีนี้พอมันมีข่าวนี้มาคนเขาสาวกลับไป
คือครูก็ค่อนข้างระหองระแหงกับผู้ตายนะ
ก่อนหน้าเกิด ไม่คือเราของเราเห็นก็เรื่องการเสพยานั่นแหละค่ะ

หลังจากที่ครูไปอบรมมาหลายวันน่ะนะคะเป็นเดือน
ก็คือพอกลับไปเห็นพฤติกรรมแกเหมือนกับว่า

ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะหันกลับไปเสพยาหรือเปล่า

เหมือนพูดอะไรมากไม่ได้

แล้วได้คุยไหมคะว่ากลับไปเสพไหม?
ได้คุยแต่แกก็ไม่ยอมรับนะคะ
มาขอเพิ่มเติมที่น้องชายค่ะคุณสมปราศ
คือตอนที่ผู้ตายเสพแล้วไปบำบัดเนี่ยอันนี้

ก็คือพี่สาวจะไปด้วยค่ะพี่สาว

ก็มีการโทรมีการปรึกษากันว่าจะเอายังไง
ก็ผมว่าก็ถ้ามันหนักเกิน

ถ้าให้เขาไปอยู่ในที่กักกันที่

ถึงขนาดที่เป็นผู้เสพแบบจริงจังก็ไม่ใช่

เพราะส่วนพี่สะพ้ายผมจะไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก
เพราะแกทำงานต้องไปอบรมนู้นต้องไปสอนที่นั่นต้อง

แล้วเขาก็เป็นคนที่ขายของตามตลาดนัดนะพี่
มันคงจะไม่มีเวลาที่จะไปค้ายา

คือกรณีเสพตรงนี้น่าจะเวลาทะเลาะกัน

ก็น่าจะไปพึ่งทางนั้น เข้าใจ

ก่อนหน้านี้วันที่สิบเอ็ดเมษาก็ไป
ที่ผมที่บ้านนะก็ทุกอย่างเรียบร้อยดี

ไปกับลูกไปกับลูกคนพี่
ผมก็ถามว่าลูกคนน้องอยู่ไหนอยู่กับยายมัน
ไม่มีอะไรที่ที่บ่งบอกว่าเขา

ทีนี้ค่ะวันที่เกิดเหตุคือหนึ่งพฤษภาคม

เล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงตำรวจเข้ามาเรื่องนี้ได้ยังไงคะ
ก็คือว่าวันที่สามสิบเลยนะคะ
ก็คือว่ามีปัญหาสามีโทรมาตอนหกโมงเย็น
บอกว่าจะเข้ามาในบ้านจะมาหาลูก

ทีนี้ก็เลยรู้สึกสงวนใจว่าทำไมต้องพูดแบบนี้

ทำไมต้องทำไมต้องมาขอเข้าบ้านอะไรแบบนี้
ทีนี้เหมือนกับว่าพอเข้ามาถึงแกไม่อยากทะเลาะ
ทะเลาะคือไม่อยากคือถ้าเราถ้าเราเห็นสภาพของแกจะรู้ว่าแกเป็นอะไร
แล้วแกก็เลยบอกซะก่อนว่าอย่าพูดอย่าว่าอย่าอะไรแบบนี้
คือคนเป็นครูอะมันต้องพูด ถาม ถามถ่ายอ่าค่ะ ใช่
ก็คือว่ามันเกิดจากอะไรมีเหตุผลอะไรต้องทำแบบนี้อะไรแบบนี้
ทีนี้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเข้าบ้านถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าไม่อยากทะเลาะ
ก็เลยพาลูกออกจากบ้านไป รู้สึกหวาดกลัวเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนกับว่าแกบอกว่าพี่เชื่อพี่เถอะ
พี่จะเป็นคนดีตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไป
จะเป็นคนดีตลอดชีวิตพูดแบบนี้ ก็เลยคิดในใจว่า
เคยพูดแบบนี้มาแล้วก็เลยไม่เชื่อ
ก็เลยว่าออกจากบ้านดีกว่าไปอยู่บ้านญาติ
ก็เลยพาลูกจัดเข้าของพาลูกแล้วก็ให้ญาติมารับ
แล้วก็จอดรถตัวเองไว้หน้าบ้าน ออกไปให้ญาติมารับ
พอเช้ามาไปส่งลูกเรียนปรับพื้นฐานที่โรงเรียน

ก็คือจากที่จอดอยู่หันหน้าเข้าหาเข้าข้างในนะคะ
ก็หันหน้าออกมาข้างนอกก็เลยรู้สึกว่า
เราไม่ได้จดแบบนี้เมื่อคืนก็เลยลงจากรถของญาติน่ะนะคะ
ก็เลยไปเปิดรถดูก็ปกติไม่มีอะไร
เข้ามาดูในบ้าน พบว่าฝ้าเพดานมันเป็นรูทะลุลงมาหนึ่งแผ่น
แล้วก็พอเข้าไปดูอีกทีนึงโน้ตบุ๊กหายไป
กุญแจสำรองรถคันที่ว่าจอดอยู่อะค่ะหายไป
ก็เลยสงสัยก็เลยไปถามคนข้างบ้านว่า
เมื่อคืนทำไมใครมาหรือเปล่าสามีมาหรือเปล่า
เขาว่าเขาเห็นเขาเห็นตอนตี๔
ก็เลยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยบ้านเราพังอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็โน้ตบุ๊กเราหายเราไม่ทราบว่าใครเอาไปเพราะไม่คิดว่าสามีจะเอาไป

โทรอะไรโทรไม่ติดเลยโทรเป็นเป็นเยอะมาก

ทีนี้ก็ไปแจ้งไปแจ้งความ
ระหว่างที่รอแจ้งความอยู่เกิดกรณีรถรถชนกันสองกรณี

ทีนี้รอในระหว่างรอก็ปรึกษา
รู้สึกว่าแกเหมือนจะผิดปกติอะไรแบบนี้นะ

ฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่ ปปส ก็ชุดสืบสวน ชุดสืบสวน

ก็เลยพอไปถึงก็เห็น

คือเคยรู้จักตอนเด็กคือ

ให้หายสนิทแล้วค่อยออกมา อ่า

ยังไม่ได้แจ้งความทีแจ้งความเสร็จตำรวจก็ไปทำแผนที่บ้านมาสแกนลายนิ้วมาพิสูจน์ลายนิ้วมือว่าเป็นของใครแบบนี้ค่ะ
พิสูจน์เสร็จหลังจากนั้นสามีมาเวียนมาเวียนอยู่หน้าบ้าน
ขับรถเหรอ ค่ะขับรถมาเวียนอยู่หน้าบ้านรถคันเกิดเหตุนะคะ
ก็ ขับไปเสร็จ ก็บอกให้ตำรวจเห็นว่าเนี่ยตอนนี้สามีมาขับรถไปหน้าบ้าน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมไม่ลงจากรถหรือว่ายังไง
ก็เลยเกิดความกลัวพอพอตำรวจกลับก็เลยโทรบอกตำรวจว่า
คนที่ว่าเป็นหมวดนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนู้นนะคนละชุดกันชุดที่เราแจ้งความอะ
ชุดสพไม่ใช่ชุดปรับยาเสพติด ใช่โทรบอกว่า
ให้หนึ่งเก้าหนึ่งมาช่วยเวียนบ้านให้หน่อยก็เกิดความกลัวนะคะ
หลังคาเพิ่งซ่อมเสร็จพอดี ทีนี้ ฝนก็ตกหนัก
คนข้างบ้านบอกว่าให้ไปอยู่บ้านป้าก่อนเพราะว่าแม่ยังไม่มาที
เพราะตอนนั้นแม่อยู่ที่ที่อีกอำเภอหนึ่ง ก็เลยไปอยู่ไปอยู่บ้านของคนข้างบ้าน
ทีนี้แกก็มาเวียนอีกรอบนึง เวียนอีกรอบนึงก็เลยรู้สึกกลัว ว่าเราจะปลอดภัยไหมอะไรแบบเนี้ย
ทีนี้ก็เลยโทรหาเพื่อนของพ่อคนนี้ค่ะบอกว่าถ้าว่าลุงมาเนี่ยช่วยช่วยจับแก
แล้วก็เอาให้เอาโน้ตบุ๊กของหนูออกมาแล้วก็เอากุญแจสำรอง
แล้วก็พาแกไปบำบัดอะไรแบบนี้คือบอก
ตอนนั้นกี่โมงคะ ตอนนั้นประมาณห้าโมงได้
คือเราโทรกลับไปหาเพื่อนพ่อซึ่งอยู่ในส่วนของปราบยาเสพติด
ของพื้นที่พรมคีรีคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาคืออันนี้ถ้าสมมุติฟังจากครูเนี่ยนะคะ
มันไม่ควรจะร้ายแรงขนาดมีใครตายนะคะแต่คำถามคือว่าในจังหวะที่พอเริ่มต้นปฏิบัติการของตำรวจ
ตำรวจที่มาเข้าใจเรื่องว่าอะไรแล้วตำรวจรู้หรือไม่รู้ว่าเขาเสพไม่เสพ
ค้าไม่ค้ามีอาวุธหรือไม่มีแล้วการที่ไล่ล่ากันเขาหนีหรือว่าอะไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ

ถ้าเริ่มตั้งแต่บ้านของครูฐานิตเนี่ยนะคะคืออยู่ในพื้นที่อำเภอพรหมคีรีนะคะ
แต่ว่าตามข่าวบอกว่าคือการไล่ล่าข้ามอำเภอ
ไปจบเหตุการณ์อยู่ที่อำเภอเมือง
กว่า ห้าสิบกิโลเอางี้นะคะคือตกลงว่าจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย

แต่คนที่เราเลือกโทรเนี่ยไม่ใช่สพ

ซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อ
ของครู รู้จักกัน ใช่ค่ะ

มีความหมางใจอะไรเป็นเพื่อนที่ดีกันด้วยซ้ำ
ทีนี้พอตัดสินใจโทรไปที่สายนั้น

ก็ให้ทางเข้ามานะคะ
แล้วก็บอกเขาว่าให้เอาโน้ตบุ๊ก
กับ กุญแจสำรองรถ

แล้วก็ให้พาเขาไปบำบัด
ค่ะระหว่างนั้นโทรหาสามี
ระหว่างนั้นที่โทรหาสามี

สามีบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเอามาคืน

แล้วทำไมมันเกิดการปฏิบัติการไล่ล่าได้อะ

ตำรวจรอแกอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ ทางสามีบอกว่า

ให้น้องรออยู่หน้าบ้านคนเดียว

ยังเพราะว่าโทรไม่ติดอ่าทีนี้

ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจมาถึงที่บ้านครูแล้ว

ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปรอรับที่หน้าบ้าน
ไปรอรับของที่หน้าบ้านตามนั้นใช่ไหมคะ

มาสามคนอ่าสามคน

พอคุยกันแล้วเรื่องมันน่าจะเรื่องมันน่าจะจบดี
มาแกน่าจะเอาโน้ตบุ๊กมาให้แล้วก็เอากุญแจสำรองมาคืนแล้วก็ แกจะให้พาแกไปรักษาอะไรแบบเนี้ย จะให้จะให้ตำรวจเข้าชาร์จตรงนั้นเลยแล้วก็ เออเข้าชาร์จตรงนั้น
ก็คืออยากให้พาไปรักษาคือยังยืนยันว่าอยากให้พาไปรักษาแล้วแล้วทำไมมันถึงไม่เป็นแบบนั้นคะยังไง
ทีนี้เขาก็ไปไล่ล่ากันเอาเอง
ตอนที่แกไม่มาคือตอนที่ตกลงกับสามีเนี่ยนะคะนัดเวลาหรือว่ายังไง

ไม่มาแล้วได้โทรไปหาอีกไหม
โทรไปปิดเครื่อง ปิดเครื่อง
เสร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยตำรวจที่มาที่บ้านเราขึ้นรถแล้วออกไป

ซึ่งเขาบอกอะไรกับครูไหมว่าเดี๋ยวต้องไปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตาม ใช่เขาบอกเขาบอกว่า

ตามให้เดี๋ยวจะไปตามให้อะไรแบบนี้
เขาถามไหมว่าในรถมีอะไรบ้าง
เขาไม่ได้ถามแต่บอกเขาไปว่ามีเฉพาะโน้ตบุ๊กกับ

เพราะเราไม่รู้ทีค่ะว่าปืนหายไป

ตำรวจไปแล้ว ตำรวจไปแล้วค่ะออกไปแล้วใช่ถึงรู้ว่าปืนหายไปด้วยใช่ใช่

คือพยายามติดต่อตลอดอะ พยายามติดต่อตลอดแต่แกไม่ไม่รับสายเลยสักไม่เคยรับสายเลย
ดิฉันสรุปถูกไหมคือตำรวจที่ออกไปปฏิบัติการตามตัวผู้ตายเนี่ย

ไม่รู้จนจบปฏิบัติการไหมคะ
ไม่ทราบค่ะแต่ว่าคือเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขามารู้ตอนที่มีปืนอยู่เหน็บอยู่ที่ คือ
คือทางพี่สะพ้ายพยายามโทรหาคนที่ ที่ไปล่า ที่ไปไล่
ว่าคือคือพอรู้ว่าปืนหายแล้วก็พยายามโทรบอกว่า

ที่ที่ฉันถามคือว่าตำรวจไม่ได้รู้จากเราใช่ไหมว่า
ไม่รู้เพราะติดต่อเขาไม่ได้เลย
ทีนี้พอตำรวจออกไปเสร็จแล้วติดต่อตำรวจคนนั้นที่เป็นเพื่อนคุณพ่อไม่ได้

จากนั้นทางฝั่งครูทางฝั่งครอบครัวผู้ตายรู้อะไรบ้าง

แล้วรู้ไหมคะว่าเขามีการล่ากันข้ามอำเภอ
คือเพื่อนบ้านบอกว่าข้ามบ้านเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่
เขาบอกว่ามีการไลฟ์สดว่ากำลังยิกรถพี่ไล่ล่ารถพี่ชายอยู่
เรารู้จากการไลฟ์ใช่ไหมคะ

แล้วระหว่างนั้นครูงงไหมว่ามันล่าอะไร
ก็ใช่ก็เลยงง คือรู้รู้ไหมว่าคือเรื่องของสามีเราตอนนั้น คือ
คือตอนนั้นไม่รู้เพราะว่ารู้ตอนที่ว่าเกิดเกิดวิสามันเพื่อนมาบอกว่าสามีตายแล้วให้ดูไลฟ์สดตอนนั้น
แต่ตอนไล่ล่าไม่ทราบเลยอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องเลย

เขารู้คนในพื้นที่รู้แต่เราอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่อง
ทางครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี่ยค่ะครอบครัวผู้ตายแล้วก็

กลับมาที่ทนายสงการค่ะ ทนายสงการคือครับ

ตั้งคำถามไม่ถูกนะคือถ้าสมมุติตำรวจไม่รู้ว่ามีปืนในรถ

ยังไงตำรวจเขาบอกว่าอะไรมีการยิงต่อสู้เหรอหรือยังไง

ตำรวจว่าสาเหตุที่ต้องต้องวิสามันหรือต้องยิงเขาอะ

คือจริงแล้วเนี่ยในที่เกิดเหตุ
มันจะต้องมีหนึ่งพนักงานสอบสวน
สองคือแพทย์นิติเวศ
สามเอ่อคือพนักงานอัยการ
สี่ก็คือพนักงานฝ่ายปกครอง
ร่วมทำการตรวจที่เกิดเหตุ

แล้วก็ในคดีนี้นะฮะพนักงานสอบสวนก็ต้องทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ

เชิญพนักงานอายการมาร่วมการสอบสวน
พนักงานอายการก็ต้องยื่นคำร้องต่อสาร
และต้องส่งสำเนาให้กับเราทราบด้วย
เพื่อจะไปร่วมการฟังการไต่สวน
โดยสารจะทำการไต่สวนถึงเหตุแห่งการตาย
ว่าผู้ตายคือใครตายเมื่อใด
และพฤติการแห่งการตายสารจะไต่สวนครับ

แต่ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนไม่เคยทราบ
ได้ไปทำอะไรอย่างที่ทนายสงการบอกไหม
ไม่ได้ทำอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่บอกอะไรเลย
คือประชาชนทั่วไปไม่ทราบ จริงแล้วมันเป็นขั้นตอน
เราต้องทราบเองหรือตำรวจต้องแจ้งเรา
จริงแล้วเนี่ยพนักงาน สอบสวนเนี่ยก็จะเชิญพนักงานอัยการร่วมการสอบสวน เพราะเราเป็นประชาชนอ่าต้องเชิญต้องเชิญ
เสร็จแล้วเนี่ยในคดีนี้ฮะศาลต้องมีการไต่สวนการตาย
แล้วพนักงานอัยการต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยส่งสำเนาการไต่สวน
เพราะคดีแบบนี้ศาลจะปิดประกาศหน้าศาล ว่าจะมีการไต่สวนเนี่ย การตายเมื่อใด ตาม
ตามข่าวเนี่ยนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ สี่สิบห้าสิบ กิโลใช่ไหมคะ
แล้วก็จนกระทั่งไปเข้าพื้นที่สภ.เมืองนครนะคะแล้วก็มีการวิสามัญ

แล้วก็ที่เหลือก็ระดมยิงที่ล้อ

แต่ว่านัดที่ทำให้ตายเนี่ย

ตอนที่ครอบครัวทราบว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ก็คือว่าไปถามที่โรงพักก่อน

เกิดสามีโดนวิสามันจริงหรือเปล่า

เพราะว่าให้ไปดูที่เกิดเหตุเลย

ไม่ได้ให้อะไรเลยเขาบอกว่าไม่ทราบอะไรสักอย่าง

ทางบ้านของผู้ตายไปด้วยไหมคะ ผมไม่ได้ไปครับ
พี่สาวไปค่ะกับพี่ชายอีกสองคนไป

เขาไม่ให้เข้าไปเลยไปตอนแรกเขาจะกันกันประชาชนกันนักข่าว

แล้วพอไปถึงบอกว่าจะไปดูสามีเลย

บอกว่าต้องรอหน่วยงานต่างให้มาพร้อมก่อน

เพราะว่าเขาสงสัยว่าจะมีระเบิดซุกซ่อนอยู่ในรถ
เขาสงสัยได้ถูกไหมคะเขาสงสัยได้
แต่ทีนี้ตอนที่ครูไปถึงเนี่ย
มัน มัน สักกี่ชั่วโมงหลังจากที่เรารับแจ้ง

ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะกี่ชั่วโมงจนไปถึง
ตำรวจยืนยันในที่เกิดเหตุไหมคะว่าเสียชีวิตแล้ว

แล้วตำรวจเล่าให้ฟังไหมว่าทำไมวิสามัน

ครูรู้อะไรบ้างตอนที่ไปถึงมีใครพูดเล่าบอกอะไรบ้าง
ไม่มีใครพูดอะไรเลยแค่บอกว่า
ให้รออยู่ก่อนแล้วรอเอาศพออกมา
ชนะสูตรโดยหมอหมอก็ไปด้วย
ครูเจอเพื่อนคุณพ่อครูไหม?

เราไม่รู้นะตอนนั้นว่าแกเป็นคนวิสามันพ่อ

เพราะฉะนั้นตอนที่เจอในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้คุยอะไร

แต่ได้ถามทั่วไปไหมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

ทุกอย่างก็เป็นของเจ้าหน้าที่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือแค่รอรออย่างเดียว
เอางี้เรียนขอกลับมาประเด็นที่ทนายสงการก็สงสัยเหมือนกับที่ฉันสงสัย
เพราะถ้าเป็นคดีลักษณะแบบนี้ญาติจะไม่เผาศพเร็วนะคะ
ในกรณีถ้าเราศาสนาพุทธนะคะก็จะไม่เผาศพเร็วทำไมเผาศพเร็ว
เพราะว่าญาติพี่น้องทางฝ่ายเราก็กลัวเราจะโดนฆ่าด้วย
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขากลัว คือในแง่ของ

มีพระบอกว่าให้หยุดยุติยุติเรื่องนี้อย่าไปดำเนินคดีไม่มีทางชนะหรอก
ตามข่าวบอกมีพระไปหา

ทั้งสองที่เลยเพราะแม่ยังไม่ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้ไปงานศพเพราะต้องจัดการหลาน

แล้วพระเป็นใครเขาอ้างว่าเขาเป็น
บอกว่าเป็นเพื่อนของพ่อแล้วก็เป็นเพื่อนของคนที่ยิง

ครูถามแม่ครูไหมแม่ครูเห็นหน้าใช่ไหม

ใช่เขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเขาเป็นตำรวจเก่า
เขาบอกว่าสีเดียวกันเขาต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว

ไปที่วัดพรมโลกวัดที่เราตั้งศพพี่ชาย
แล้วก็ไปที่บ้านของครูแตง
นอกจากมี รู้ไหมเขาอยู่วัดไหนเนี่ย?
เขาบอกว่าเขาอยู่ พระนครวัดพระนคร
ก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแต่
แล้วมีคนอื่นที่ไปขู่อีกเหรอคะ?
ตามข่าวเห็นบอกว่ามีโดนอยู่เยอะอะไร
มีคนที่ว่าปกตินี่แหละค่ะ
แต่ว่าทำเป็นคนเมาไปถามว่า
จะเผาวันไหนจะดำเนินคดียังไง

คือจริงมันไม่ปกติอยู่แล้ว
สำหรับขั้นตอนที่ทางฝั่งผู้เสียหาย

แต่ทีนี้พอมันมีเรื่องเล่าอื่นเข้ามา
ในขณะที่ครูเองก็ถูกปล่อยข่าวอยู่เยอะนะคะ
ทั้งเรื่องชู้สาวเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนะคะ

คุณผู้ชมคะตำรวจในพื้นที่ทราบนะคะ

ก็ได้คำชี้แจงจากสพพรมคีรี
บอกว่า ควรจะต้องไปถาม

ทางภูมิกับสพเมืองนครก็ตอบกับทีมงานเรา

ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็บอกกับทีมงานเราว่า
ติดภารกิจไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้นะคะ

มันมีข้อโต้แย้งหลายเรื่อง

ที่ฉันฟังได้ก็ครึ่งหนึ่งก่อนนะนะคะ

มีเรื่องระหองระแหงกันเรื่องมือที่สาม

เพราะส่วนใหญ่เขาจะทำงาน

ค่ะเพราะเราแค่ทะเลาะกันทางโทรศัพท์เท่านั้นเอง
อันนี้ผมขอยืนยันในฐานะที่

เขาเป็นคนรักลูกรักเมียมากนะ

คือประเภทที่ว่าอะไรก็ได้หมดกับลูกเขาอะ

อาจจะด้วยฤทธิยาสมมุติว่าถ้าเขากลับมาเสพนะ
อาจจะด้วยฤทธิยาโมโหทะเลาะกัน

ถ้าเขาได้เห็นหน้าลูกเขาอาจจะไม่ตายก็ได้

อืมเอ่อจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าฟังจากที่ทนายสงการบอก
แสดงว่าทางครอบครัวไม่รู้

ว่าให้ไปเดินเรื่องยังไง ว่า ครูไปขอเอกสารจากทางนี้ครูไปขอผลชนสูตรครู ไม่มี ใครบอกไม่ไม่รู้อะไรเลย

ยังไม่รู้อะไรเลยสิบกว่าวันแล้วยังไม่รู้อะไรเลย
ยังไม่รู้ว่าอายการเขาจะสั่งฟ้องไหม

คดีกรณีมีการวิสามัญฆาตกรรม

อัยการก็ต้องยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลไต่สวน

ว่าผู้ตายเป็นใครที่ใดเมื่อใด
แล้วก็จะต้องส่งสำเนาให้กับตัวของทายาท
ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือตัวเราอื้อฮือ

หรือไม่ก็ไปพบกับพนักงานอายการจังหวัดในท้องที่ที่เราอยู่
เนื่องจากว่าเราประสงค์จะแต่งตั้งทนาย
เข้าไปถามค้านในประเด็นต่างๆ ถ้าเราสงสัยนะครับ

หรือที่สภาธนายความบางเขนก็ได้ขอความช่วยเหลือนะครับ
แสดงว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะเห็นแต่ข่าวว่าไปร้องที่นั่นที่นี่
คือเหมือนกับร้องว่าอยากให้ตรวจสอบเฉยใช่ไหมคะ

ตอนนี้เวลาเราตามคดีเราตามที่ไหนคะ?

จนถึงก่อนมารายการเราเนี่ยช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

ไม่มีนะคะแต่ว่ามีเหมือนกับว่า

ของน้องเขาอะนะคะเหมือนกับว่าไม่อยากให้น้องเขามาที่กรุงเทพ

คือเหมือน มันยังไงเหมือนเหมือนเหมือนผมนี่เคยเคยเคยมีประวัติเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกุมภพฤกษ์อะ
อยู่ระหว่างการรายงานตัวของคุมประพฤกษ์
แล้วก็รายงานปกติดี
แต่เขาก็พยายามคุยเรื่องขึ้นมาว่าผมมีหมายมั้ง
พยายามแชร์ในเฟซบุ๊กแล้วจบที่ว่า
เขาก็ทำอะไรผมไม่ได้เพราะผมไม่ได้ผิดอะไร
ทีนี้ข้อสงสัยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เหนือจากเราสงสัยว่ายามาอยู่ในรถได้ยังไง
ตอนแรกกับตอนหลังมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เรื่องปืน
ก็สงสัย นั่นคือ ตกลงว่าปืนถูกใช้ไหม

แล้วถ้าสมมุติว่าเขาใช้หนึ่งนัดนี่
เขาเขาได้ต่อสู้ถึงถึงขนาดที่ต้องวิสามันเขาไหม
หรือว่าเขาอันตรายต่อบุคคลรอบข้างไหม
กล้องวงจรปิดในรถจริงติดใช่ไหม
มีอยู่แต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม
นั่นคือหลักฐานที่สามารถระบุได้ว่า

ก็หายไปตอนเคลื่อนย้ายรถไปที่สพเมือง

เพราะตอนที่อยู่ในเกิดเหตุมันมีอยู่
เอาอย่างนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะทนายสงการ
คือเรื่องส่วนใหญ่แล้วข่าวจะไปอีกแบบนึง

อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้ทั้งลูกด้วย

และถ้าไม่ว่าจะเป็นตำรวจสพใดก็แล้วแต่นะคะพรมคีหรือว่าสพเมืองนครก็แล้วแต่
แม้กระทั่งผู้บังคับการจังหวัดอยากชี้แจงโทรกลับมาเบอร์ที่โทรไปตื้อท่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ท่านต้องได้ชี้แจงเช่นเดียวกันวันนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยกันตามล่วงหน้ามีอะไรโทรกลับมาหาทีมงานได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทนายสงการวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะมาตอนสองทุ่มครึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ